คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของโรตีสดโรตีดิบกันหน่อย

อยู่นานมากคนแห่กินโรตีดิบตอนที่ฉันเห็นเห็นแฮชแท็กเนี่ย
นี่ฉันก็ดูฉันก็คิดเหมือนกันนะว่า กินเข้าไปได้ยังไงอะ งงไหม

แล้วเออแล้วมันไม่สุกคือปวดท้องแย่เลย
โอเคมันหอมจริงแต่มันก็ดื้อมันก็คือไม่สุกนะแป้งดิบอะนะ
แล้วก็คงมีคำถามว่าใครเป็นคนเริ่ม
ใครกินก่อน เอาตัวมาดูซิอะไรแบบนี้ล่าสุดก็ตามเจอตัว
เขาชื่อแม่เกดคุณผู้ชมเขาเป็นคนแรกนะที่อัดคลิป
ตอนกินแบบอร่อยมากลงในโซเชียล

ที่มันแบบโด่งดังคนทำตามตามกันมาจนไม่รู้ว่ามันดังได้ยังไง
ก็กลายเป็นเรื่องที่แบบ
คนพูดถึงกันเยอะเรื่องของวัยรุ่นเอาแป้ง
แป้งโรตีที่มันยังไม่ได้ผ่านการทอดนะ

บางคนก็กินเลยบางคนก็ทอดนิดนึงหน่อย
ให้มันดูแบบว่าเออกรอบข้างนอกนุ่มข้างใน
ขึ้นไปถึงขนาดนั้นคือเข้าไปก็งงว่ามันดังได้ยังไง
นะฮะหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวใครเป็นคนแรกนี่แหละครับ
คนนี้แหละฮะแม่เกดหรือว่าแม่เกดแม่น้องฟอร์จูน
เป็นผู้ริเริ่มกิมโรตีสดต้นต่อของกระแสนี้สุดท้ายนะ
ฉันขอโทษแล้วกัน ดิฉันขอโทษแล้วกัน
คลิปมาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่คิดว่าคลิปที่ทำจะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้
แล้วขอร้องว่าทุกคนหยุดกินโรตีดิบเถอะค่ะไปฟังนะครับ
เกก็ไม่ได้ไตร่ตรอง คือเหมือนว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะไม่คิดว่าทุกคนจะมามามามันจะมาเป็นกระแสแล้วทุกคนจะเออเด็กๆจะมากินตามแบบนี้ เกดต้องขอโทษขอโทษด้วยนะตรงนี้เลยเอาจริงๆคือเกดเกดไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ก็ขอโทษ เกดจะบอกว่าเกดขอโทษจริงๆ
คิดว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็เด็กๆที่แบบว่าอยากจะกินอยากจะกินตามเกดขอบอกนะตรงนี้เลยว่าหยุดเถอะอย่าอย่าอย่าคิดที่จะกินตามเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี

คือโอเคเกรดรู้เท่าไม่ถึงการแหละแม่เกดอะ
แล้วก็เอาจริงแม่เกดกินครั้งเดียวแล้วแม่เกดไม่กินอีกเลยนะ
แล้วแม่เกดก็ไม่ได้เอาให้ลูกกินด้วยนะ
แต่กลายเป็นคนทำตามแม่เกดเยอะมาก
แต่ว่าคือแอปนี้คนเล่นเยอะแล้วเด็กวัยรุ่นเล่นกันเยอะมากนะคะ
เป็นแอประดับต้นที่คนไทยเล่นกันเลย
แล้วคือพอคนเห็นเป็นกระแสเนี่ยคุณดูสิแสนกว่าไลค์

คนก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยลองบ้างลองบ้าง

มันก็เลยแพร่กระจายกันไปแบบนั้น คือตอน
คือถามว่าตอนดูคลิปเธอกินมันน่ากินไหมมันน่ากินเพราะมันก็
เขาก็บรรยายนะมันอร่อยมากเลยเนี่ยมันเหมือนโมจิมันหวานมันหอมเนยมันนุ่มมันอร่อย
ที่สำคัญกินได้จริงจนต้องกินซ้ำจนสุดท้ายมันก็กลายเป็นกระแส
อย่างที่คุณว่าวัยรุ่นมาเล่นแอปนี้เยอะเข้าไปดู
พ่อค้าแม่ค้าบางคนยินดีทำให้กินเพราะว่าอยากได้เงิน
แต่บางร้านก็คือต้องปฏิเสธเพราะว่าไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียมันไม่ซุกอะไรแบบนี้
กินให้สุกจะปลอดภัยกว่าอร่อยกว่าหลายคนก็ลองอยากลองไงก็กินโรตีสดเข้าไป
บางคนปวดท้องเข้าโรงพยาบาลยกครัวก็มี
ขณะที่เกรดเองเขาบอกว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าอย่า
อย่าทำตามน้องเยาวชนอย่าทำตาม

คุณโรตีทอดกรอบเนี่ยอร่อยสุดแล้วจริงนะ